คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยเป็นอุทาหรณ์นะคะเป็นเรื่องสลดค่ะ
เอิญเหมือนหั่นเนื้ออยู่อะแล้วมีดมันหลุดมือ
ครับตกลงไปปักที่เท้าอ่าเลือดก็ออกเขาบอกโอ้ยเดี๋ยวรีบขับรถไป
กลับบ้านเพื่อไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปหาหมอที่โรงพยาบาล
เอาผ้าพันเอาถุงพลาสติกผูกเอาไว้แล้วขับรถออกมา
มากับภรรยาภรรยาบอกไปโรงพยาบาลเลยเถอะไม่ต้องแวะบ้านหรอกไหวหรือเปล่า
ไว้ไว้เดี๋ยวแวะบ้านแป๊บเดียว วูบไปเลยนะคะ
วูบแล้วขับกระแทกข้างทางภรรยานี่โอ้โหบอกรถเกือบจะกระเด็นตกลงไปอะ
แล้วสุดท้ายเสียชีวิตนะคะ เขาเสียเลือดมากค่ะ เขาขับมาเองด้วยเหรอ
ขับมาเองค่ะนี่ค่ะต้องดูไว้เลยเนี่ย
เลือดอาบขนาดนี้ค่ะเนี่ยเขาผูกถุงพลาสติกเอาไว้ไง
คงไม่คิดว่าเลือดมันจะไหลไม่หยุดจนแบบเสียเลือดมากแล้ววูบไปเลย
ใช่คือคงคิดว่าแผลแค่นิดเดียวแล้วเท้ามันอยู่ไกลหัวใจ
นึกออกไหมคะคิดว่าเออคงไม่เป็นไรหรอกมั้งแต่เลือดมันไหลออกเยอะ
คนเราเนี่ยพอเลือดไหลออกเยอะปุ๊บมันไม่ได้ค่ะมันอันตรายถึงชีวิตไง
มีดตกมาปักเท้าอย่างนี้หรอ ใช่ค่ะ
ตรงนี้คือทางด่วนศรีรัฐอุดรรัฐยานะคะพื้นที่จังหวัดปฐุมธานี
ครับสพปากคลองรังสิตได้รับแจ้งมาว่ามีรถชนกันสองคันมีผู้เสียชีวิตระบาดเจ็บ
มาถึงก็เจอกระบะอีซูซูเทาดำคันเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ด้านซ้ายเนี่ยเสียหายแทบทั้งคันเลยเพราะว่าแถบมันอัดติดอยู่กับขอบกั้นทาง
รถมีคราบเลือดอย่างที่เห็นมีถุงพลาสติกที่จุดวางเท้าใกล้คันเร่ง
คนขับชื่อว่านายลีอาดำอายุห้าสิบเจ็ดปีนะคะครับกู้ภัยนำตัวออกมาแล้ว
พยายามปั๊มหัวใจแล้วแต่ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้
คือถามว่าแผลใหญ่ไหมไม่ได้ใหญ่นะคะแต่เลือดมันออกเยอะอะค่ะ
มันอาจจะเป็นจุดเส้นเลือดพอดีหรือเปล่า ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ
ห่างไปห้าสิบเมตรมีรถฟอร์ดสีแดงสภาพคือหัวท้ายหันกลับด้านนะคะ
ด้านซ้ายเนี่ยก็พังเสียหายเหมือนกันยางหลังซ้ายแตก
มีนางวัชราทิพย์เป็นคนขับก็มีอาการคอเคล็ดนะคะ
ได้คุยกับนางสาวฟาอีซะภรรยาผู้ตายบอกว่า
สามีเนี่ยเป็นพ่อค้าเนื้อเปิดแผงอยู่ที่ตลาดในกรุงเทพ
ตอนเช้ากำลังแร่เนื้ออยู่ปรากฏว่ามีดมันหลุดมืออะ
ตกลงไปปักเข้าที่เท้า สาวมวยก็ดึงมีดออกแล้วก็เอาผ้าพันแผลเอาไว้ อืม
พอเอาผ้าพลันเสร็จแล้วปุ๊บเออก็เห็นแล้วว่าเลือดมันคงยังไหลอยู่
ก็เลยเอาถุงพลาสติกมามัดไว้อีกที
ตอนนั้นเธอบอกว่าเลือดก็ไหลออกเยอะแล้วเธอบอกสามีเลยว่า
ไปหาหมอเถอะสามีบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวขับรถกลับบ้านที่ปฐุมก่อน
เธอบอกกลับทำไมอะอ๋อต้องไปเอาบัตรประชาชน
คือไปโรงพยาบาลต้องใช้ไง ระหว่างทางเธอก็คอยเช็คนะ
ถามเธอไหวไหมไหวไหมสามีก็บอกไหว แต่พอสิ้นคำว่าไหวเท่านั้นนะคะ
วูบเลย พอพูดว่าไหวปุ๊บไม่ทันขาดคำวูบเลยค่ะ
แล้วรถก็พุ่งชนเบียดขอบทางอย่างแรงเธอบอกโอ้โหกลัวว่ารถจะพุ่งทะลุทางด่วนลงไปมาก
ก็รีบเปิดกระจกโบกมือให้คนช่วยสำหรับสาเหตุเธอก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะเสียเลือดมาก
เป็นเมียก็บอกว่าเนี่ยช่วยไปซื้อยา
ไปซื้อยาแล้วพลาสเตอร์แปะแผลหน่อยฉันก็วิ่งไปซื้อพลาสเตอร์แปะแผลแล้วก็ขาเอาผ้าขนหนูพันอย่างเดียว
เมืองต้นนะคะคือเหตุการณ์เกิดตั้งแต่วันก่อนแล้วล่ะ
ตอนนี้ก็มีการมอบร่างให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้ว
เพราะว่าเขานับถือศาสนาอิสลามตามความเชื่อ
ก็คือต้องมีการทำพิธีฝังร่างภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ส่วนรถคู่กรณีมีการติดต่อบริษัทประกันภัยมาดำเนินการแล้วค่ะ
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีการนัดทั้งคู่มาตกลงเรื่องค่าเสียหายกันต่อไปค่ะ

ใช่เพราะว่าต้องไปโรงพยาบาลก็ต้องใช้บัตรประชาชนใช่ไหมคะ
คือความจริงฉุกเฉินอย่างนี้เนี่ยไปหาหมอก่อนได้นะ